ซากบัตรประชาชนหลายร้อยใบและเอกสารราชการเช่นสำเนาใบสั่งใบเสียภาษีกรมขนส่งทางบกและป้ายวงกลมของรถยนต์ถูกทิ้งไว้ริมทางปะปนกับขยะในซอย สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
โดยชาวบ้านในพื้นที่เป็นผู้พบเห็นและแจ้งตำรวจสภบางระมุงให้เข้ามาตรวจสอบ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบัตรประชาชนมาจากหลายพื้นที่หลายจังหวัด มีทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ รวมถึงบัตรที่หมดอายุแล้วและยังไม่หมดอายุจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง ใบ
สำเนาใบสั่งเก่าจำนวนห้าร้อยใบ
ใบเสียภาษีกรมขนส่งทางบกจำนวน สามถึงสี่ ใบ
ใบป้ายวงกลมของรถยนต์จำนวนหนึ่งใบ
และเอกสารอื่นที่มาจากหลายสถานที่
เจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ชาวบ้านที่พบเห็นยืนยันมีบัตรประชาชนกว่า สองพัน ใบ
บางส่วนเป็นบัตรใหม่ห่อรวมกับใบสั่งของสพบางระมุง
ขณะที่บริเวณนี้มีชาวบ้านนำขยะมาทิ้งเป็นประจำ
แต่เพิ่งเคยเห็นขยะจำพวกบัตรประชาชนและเอกสารสำคัญเป็นครั้งแรก
ไม่รู้เจตนาการทิ้งแต่มองว่าไม่สมควร
กังวลผลที่จะตามมาหากบัตรไปตกอยู่ในมือของกลุ่มมิจฉาชีพ
ไม่มีก็มีแต่ก็ทิ้งขยะธรรมดาทั่วไปของชาวบ้าน
มาทิ้งใบไม้เศษไม้อะไรแบบเนี้ย อืมแล้วมีใครเขาว่าอะไรแม่ไปทิ้งแบบนั้นอะ ก็ไม่รู้
ประชาชนทั่วไปมาทิ้งอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเหมาะสมไหม คิดว่ามันน่าเกลียด ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบบัตร ไม่เหมาะสมหรอก น่าเกลียดมากอะ ใช่หมดอายุแล้วก็ช่าง

ก็น่าจะเก็บของเราให้ดีๆอย่างนี้

ผู้กำกับการสพบางระมุงระบุว่า
สำเนาใบสั่งที่พบเห็นเป็นของเก่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพัน
ส่วนบัตรประชาชนตรวจสอบหมดอายุไปหลายปีแล้ว
ซึ่งสาเหตุที่ไปตกหล่นที่พื้นที่ดังกล่าว

อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่
ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โดยรองผู้กำกับการสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบ
ดำเนินการจัดเก็บเอกสารดังกล่าว
ซึ่งระหว่างที่นำเอกสารไปเก็บอย่างบ้านพักส่วนตัว
ปรากฏว่ามีเอกสารบางส่วนตกหล่นริมถนน
ก่อนที่จะมีชาวบ้านไปพบเห็น

เพราะเป็นเอกสารราชการที่ต้องเก็บอย่างน้อย สิบ ปี

ส่วนบัตรประชาชนที่หมดอายุจำนวนมาก

มาจากการกวดขันวินัยจราจร
ซึ่งสมัยก่อนระบบยังไม่เชื่อมต่อกัน

ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ระบุว่าตามกฎหมายตำรวจที่ทำหน้าที่ขนย้าย
บัตรประชาชนและเอกสารสำคัญอาจมีความผิดทางวินัย
โดยจะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
และถึงแม้ว่าบัตรประชาชนจะหมดอายุไปแล้ว
แต่มิจฉาชีพอาจนำไปกระทำความผิดได้ในหลายรูปแบบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน